เราจะเห็นภาพที่ทั้งโลกเห็นพร้อมกัน

แล้วก็มีการต้อนรับขับสู้ของโดนัลดทรัมป
ประธานาธิบดีสหรัฐต่อผู้นำของไทยนะครับ
ซึ่งก็เป็นภาพที่ค่อนข้างจะส่งสัญญาณที่ดีเหมือนกันนะฮะ
ถึงแม้ว่าผู้นำของไทยเป็นผู้นำที่มาจากทหารก็ตาม
แต่ว่าทั้งโลกเองก็มองว่าทุกอย่างเป็นไปด้วยความราบรื่น
แต่ว่าคุณผู้ชมครับสิ่งที่มันเกิดขึ้นเนี่ย

แต่ว่าสิ่งที่ท่านนายกของเราพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา
ต้องทำหลังจากนี้ทำอะไรบ้างครับ
ต้องมาติดตามกันในสอบวิเคราะห์ตลบม่านการเมืองวันนี้ครับ
ภาพผู้คนที่หลั่งไหลกันเข้ามากราบถวายบังคมพระบรมศพ

คงไม่ต้องบรรยายความรู้สึกของคนไทยที่มีต่อในหลวงแล้ว

เดือนตุลาคมนะครับ
เป็นเดือนที่จะต้องอยู่ในความทรงจำของ

ตลอดชั่วชีวิตนะครับ

พระราชพิธีสำคัญคือพระราชพิธี

ในหลวงราชการที่เก้าในวันที่

ซึ่งก็ทางหนังสือพิมพ์ไทยรัฐ

โครงการทุกอย่างเพื่องานนี้นะครับแต่ขอเกริ่นกล่าวนิดเดียวนะครับเพราะว่าต่อไปก็คงให้ท่านผู้ชมได้ติดตาม

ไทยรัฐร่วมประสบกนิกรไทย

ในวันที่ครบรอบ

เดี๋ยวจะมีการแถ ลงข่าวอย่างเป็น ทางการ ค่ะ โศกสลดไม่ จางหาย ครับ ในขณะ

รวมกันเพื่อจะ ร่วมในงาน
สำคัญในชีวิตของพวกเราทุกคนเนี่ยนะครับ
ทางการเมืองที่เราจะตลบม่านการเมืองก็เดินหน้าไป
ประเด็นสำคัญที่เกิดขึ้นตอนนี้ก็คือ
ผลสำเร็จจากการเยือนสหรัฐของท่านนายกประยุทธ์

ที่เดินทางไปสหรัฐแล้วก็ได้รับการต้อนรับขับสู้
อย่างดีจากประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์

ไม่ใช่พลเอกประยุทธ์พบโดนัลด์ทรัมป์ อืม
แต่เป็นการที่นายกรัฐมนตรีของประเทศไทย
ได้พบกับประธานาธิบดีสหรัฐ

แล้วผลสำเร็จความใกล้ชิดความสนิทสนมที่เกิดขึ้นเนี่ย

ถึงแม้ว่าระบบการปกครองเรายังไม่เสถียรนักนะครับ และอีกอย่างหนึ่งที่พลเอกประยุทธ์ได้พบปะ กับกลุ่มคนไทย ก็มีแรงสนับสนุนมากมาย พร้อมกับ ได้สร้าง จุดประกายอยู่อย่างหนึ่ง

จะประกาศวันเลือกตั้งในปี
กแล้วนะครับพลเอกประยุทธ์ก็เดินทางกลับมาถึงประเทศไทยโดยความเรียบร้อยด้วยรอยยิ้มด้วยอะไรทุกอย่าง แล้วก็หวังว่าต่อจากนี้ไปเนี่ย

ในช่วงหลังเดือนตุลาเนี่ยคงจะเริ่มเห็นภาพเห็นอะไรชัดเจน
องค์ประกอบของการเดินตามรถแบบครับ

เพราะว่าประธานาธิบดียักษ์ใหญ่มาขนาดนี้แล้ว
ก็ห่วงว่าการค้าขายเราจะเสียเปรียบเขา

แต่ผมเชื่อว่าในในในความเป็นประเทศไทยของเราเนี่ย

แล้วก็อะไรควรไม่ควรเนี่ย
ผมเชื่อมั่นในผู้นำของเรา
เพราะว่า ถ้าไม่อย่างนั้นเนี่ย ก็จะไปต่อลำบาก นะครับ
แต่สิ่งที่ห่วงเนี่ยเขาคงจะที่ทวิภาคีใช่ไหม ไอ้ ค่ะ
ที่เจรจากันเป็นโต๊ะเป็นหมู่แล้วไม่เท่าไหร่
แต่วิภาคีนี่มันก็ต้องดูกันต่อไปนะครับ

แต่เท่าที่ดูจากอาการของพลเอกประยุทธ์เนี่ย

แม้แต่เรื่องการที่จะต้องซื้ออาวุธ
หรือซื้ออะไรหรือซื้ออะไรบ้างเนี่ย
มันก็เป็นเรื่องของการผูกพันทั้งงบประมาณไปอะไรไป
แต่เหนืออื่นใดในความเชื่อมั่น

การที่ผู้นำของประเทศไทยเราไปพบผู้นำของโลก
ทางด้านเศรษฐกิจการค้าด้านการเมือง
เราก็กำลังคาอยู่กับวิกฤติการเมือง
นะครับ เมื่อกี้คุณธงชัยพูดถึงเดือนตุลาคมเนี่ย
เป็นเดือนที่รวมใจกันของคนไทยที่สุดของที่สุด
ผมก็อยากให้การเมืองเนี่ยนะ
เราเดินไปข้างหน้าแล้วก็ถือเป็นนิมิตหมายที่ดีนะครับ
ส่วนจะปรองดองกันได้แค่ไหนนั้นเนี่ย
เราก็ต้องดูกันต่อไป
แต่ก็หวังนะครับ
หวังว่า ฟ้าใหม่ ของประเทศไทยเนี่ย
ต่อไปนี้นะฮะมันจะเกิดขึ้นได้จริง
เพราะว่าโลกก็ได้เห็นความสว่างสวัย
แล้วก็ผู้นำโลกก็ยังยอมรับ
แม้ว่ารัฐบาลที่มาจากรัฐประหารก็ยังต้อนรับขับสู้
แบบครบเต็มรูปแบบ
ทั้งประธานวุฒิสภาประธานสภาผู้แทนราษฎรเนี่ย
ต้อนรับนายกของเราเข้าไปแบบกันเองทั้งนั้นเลย
อันนี้ เป็น ความเชื่อมั่นที่เกิดขึ้นโดยเฉพาะหน้าเนี่ย
ผมอยากให้คนไทยและประเทศไทยรวมทั้งคอรมอเนี่ย
รักษาความเชื่อมั่นตรงนี้ไว้ให้ดี
อย่าให้มันมีความเสี่ยงเข้ามาอีก ครับ
การจะ balance กับทางจีนได้ก็ต้องซื้ออาวุธของสหรัฐเขาด้วย

เพราะว่าหนึ่งมันมีคุณภาพ แล้วก็ทันสมัย
แต่ว่าความจำเป็นทางการเมืองที่มันมีช่องว่างมาสักสามปี
ขึ้นปีที่สี่เนี่ย ก็ต้องจำเป็นต้องเลือกทางนู้น
แต่ว่าการไปพบกันครั้งเนี้ยนะถ้าเราพูด พูดแบบไม่ได้มาเชียร์คนไทยด้วยกันนะ
เราได้ประโยชน์ทุก อย่าง ทุกทุกทุกด้านเลย ได้มากกว่าอืม
หนึ่งก็คือการยอมรับในความเป็นประเทศไทย
สองก็ผู้นำประเทศแล้วก็รัฐบาล
หรือแม้กระทั่งประธานาธิบดีทรัมป์เนี่ยยังพูด ว่า
เสียใจกับคนไทยที่ต้องสูญเสียบุคคลสำคัญที่เป็นที่เคารพรักเนี่ย

นะ แล้วก็ที่มันได้ทั้งหมดเนี่ยผมว่า
เป็นเพราะว่านายกแล้วก็ทีมงานเนี่ยทำการบ้านมาค่อนข้างดี

มีความสามารถมีไหวพลิบมี ทักษะในการเจรจาอะไร
ที่ที่ที่มันทำให้ทุกอย่างมันราบลื่น
ไอ้ที่ที่ก่อนที่จะไปเนี่ยทุกคนก็กังวลเอ๊ะเดี๋ยวเราจะ
นายกแม่งจะคง ทื่อ อะไรเสีย ท่าเขาอะไรเงี้ยไม่ใช่เลย ได้หมดแล้วก็ จะพูดอย่างงั้น ไปรับปากเขา อา ค่ะอืม อืม
ระมัดระวังนะรอบนี้ ค่ะ อันนั้นด้วยแล้ว ก็มันมีมีลักษณะมีวิสัยทัศน์ที่ดี
ที่ที่พูดถึง เขาไม่ได้บอกว่า สหรัฐกันนี่นะแต่ทั้งโลก
มันเป็นมันเชื่อมต่อกันหมดฉะนั้น ตรงนี้มันเป็นดี
แล้วก็เรื่องอื่นธุรกิจการค้ามันเป็นเรื่องปกติอยู่แล้ว
แบ่งปันกัน เราให้เขาให้ไม่ใช่เราได้ฝ่ายเดียวนะ
แล้วก็มันก็เปิดเปิดประเทศไทยอีกอีกรอบหนึ่งนะ
ที่ทำให้ทั่วโลกยอมรับมากขึ้น
แล้วก็ให้ความมั่นใจว่า
การเมืองเราเนี่ยมันน่าจะไปราบรื่นในอนาคตต่อไป ค่ะ
เลือกตั้งช้าหรือเร็วมันจะกระทบอะไรกับอนาคตของประเทศ
แต่ กำหนดช่วงระยะนะครับ กรอบ
ตอนนี้เราก็รู้กันอยู่แล้วว่ากฎหมายอีก สองสาม ฉบับยังไม่เสร็จ
กฎหมายสองสามฉบับนั้นเสร็จแล้ว
ถึงจะมาเริ่มต้นได้ว่าจะประกาศว่าเลือกตั้งเมื่อไหร่นะครับ

ถึงว่ามีวันเลือกตั้งแล้วก็ไม่ได้หมายความว่า
หลังจากเลือกตั้งเจ็ดวันจะมีรัฐบาล
มันจะต้องมีเวลาในกระบวนการตรวจสอบใบเหลืองใบแดง
ตรวจสอบเสียงกว่าจะเรียกประชุมรัฐสภา
เพื่อที่จะเลือกสรรหาตัวนายกได้มันก็ยืดยาวไปนะครับ
สิ่งเหล่านี้เนี่ย ว่ากันตามความจำเป็นแล้วเนี่ย
สิ่งที่รอไม่ได้ เช่น กฎหมายสำคัญหรือตามกระบวนการ
การทำงบประมาณของปีต่อปีเนี่ยนะ
ถ้ามานั่งแขวนไว้รอรัฐบาลใหม่เข้ามาเนี่ย
มันจะขลุกขลักและประเทศจะเดินไม่ได้
แล้วรวมทั้งการดูโครงการพื้นฐานต่างๆที่ลงไปเนี่ย

ผมถึงคาดว่าเนี่ยปีหกสองเนี่ยคงจะเข้าไปกลางปีนั่นแหละ
กว่าจะได้เลือกตั้งนะครับเพราะว่าขั้นตอนกระบวน
วนการของการเคลียร์ทุกอย่าง แล้วมันยังมีภาระของการเลือกตั้งท้องถิ่นอีกล่ะ จะเลือกซ้อมหรือ จะเลือกก่อน ค่ะ อา ใช่ เห็นบอกว่าจะเ ลื อกก่อนอา
แนวโน้มออกมาจะเลือกกันก่อนใช่ ไห ค่ะ
ถ้าเลือกก่อนก็เท่ากับเป็นการซ้อมใหญ่

แล้วก็จะได้ดู ลีลาท่าทางดูอะไรต่ออะไร
มันมีปัจจัยที่มากพอสมควร
เพราะฉะนั้นสิ่งที่พวกเราถึงอยากเลือกตั้งกันนะก็ต้องอดใจรอ

แต่ว่าเวลามันต้องทอดไปแล้วก็มีเตรียมความพร้อม
และที่สุดก็คืออย่ามาทะเลาะเบาะแว้งกันจน จนไม่ได้เป็นเหตุให้เลือกจัดเลือกตั้งไม่ได้
ต้องเก็บความอดีตเก็บความขัดแย้งเก็บอะไรต่ออะไรไป
แล้วก็ทุกคนสามัคคีกันเดินหน้าไปสู่การเลือกตั้ง
ผมอยากเห็นความสามัคคีเหมือนความสามัคคีในเดือนตุลาคมนี้
ให้เกิดขึ้นในประเทศไทยตลอดไปครับ
ตัวผบทบที่จะมีการเปลี่ยนแปลงในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด เกี่ยวข้องด้วยไหมคะ?
ก็เป็นโครงสร้างทั้งฝ่ายความมั่นคงนะฮะ
แต่ผมเชื่อว่าเราอย่าไปเน้นที่ตัวบุคคลมากนักดีกว่า
เพราะว่าเขาทำงานกันเป็นคณะ นะครับ
ก็ถึงเวลา เอ่อ งานเลี้ยงต้องมีเลิกลาครับ เมื่อมันครบเกษียณก็ต้อง
เปลี่ยนใหม่ เหมือนวิ่งผลัดละก็ส่งไม้รับไม้กันให้ดีนะครับ อันนี้มาพูดถึงเรื่องเลือกตั้งที่คุณด
ชัยมองไปถึง กลาง ปีหก สอง ผมผมก็ไม่เถียงกันนะฮะ จริงๆแล้วผมว่าโดย ความคิดเห็นของคนเนี่ย พวกที่อยากเลือกตั้งเร็วก็มี กลาง ปีหกสอง ครับ อา
พวกที่กลัวว่าผีผลามเลือกตั้งไป

มันจะกลับไปเหมือนเดิม อีกก็มี เสียของอืม
แล้วก็การเลือกตั้งท้องถิ่นเพื่อดูผลก่อนเนี่ย
มันน่าจะมาก่อนการเลือกตั้งสอสอ
ซึ่งอันนี้ทั้งหลายทั้งปวงนะฮะ

ความระมัดระวังในการจะกำหนดวันเลือกตั้งเนี่ย
มันมีมาก เพราะว่าเรามาจาก อืม

ตรงนี้เรา ยืดเยื้อกันมา
เรื้อรังกันมาเป็นสิบปีวิกฤต
ซึ่งประเทศก็เสียโอกาสบอบช้ำอะไรไปเยอะ
เพราะฉะนั้นทั้งพวกที่คิดอยากเลือกตั้งเร็วก็ไม่ผิด ค่ะ
พวกที่บอกใจเย็นๆน่าเอาให้ชัวร์
ให้มันเสียของก็ไม่ผิด
เพราะว่าเป็นครั้งสำคัญนะฮะเป็นครั้งสำคัญ
เป็นจุดพลิกผันของประเทศไทย
อันสำคัญเลยช่วงช่วงนี้
บทเฉพาะการถึง เป็นรอยต่อของอำนาจเนี่ย
จึงให้ประชาธิปไตยกลับมาไม่เต็มใบ
ซึ่งก็มันเป็นสภาพจำเป็นของประเทศเรา
ผมจับความได้ที่นายกประยุทธ์พูดกับคนไทย
ที่อเมริกาสอง สองวันมาเนี่ยนะฮะ ค่ะ

มันมีอยู่ว่าเลือกตั้งมันก็เป็นการพัฒนาทางการเมือง
เป็นประชาธิปไตยสากล แต่สำหรับของไทยเรา
เราก็ต้องเอ่อเข้าใจว่า เลือกยังไง เราถึงจะได้รัฐบาลที่มีธรรมาภิบาล อืม
แล้วท่านก็พูดต่อไปว่า คนไทยดีก็เยอะนะ
ที่ไปร่วมชุมนุมร่วมม็อบร่วมอะไรเนี่ย
แต่ก็เวลาที่ผ่านมาเนี่ยมันก็ถูกฝังชิป ไปไม่น้อย
เพราะฉะนั้นการเลือกตั้งเนี่ยหรือว่าการจะเดินหน้าประเทศไทยไปแล้ว
เราก็ต้องคำนึงถึงการแกะชิปออกด้วย
ตรงนี้มันทำให้มองเห็น ยุทธศาสตร์ยุทธวิธี
ความจำเป็นของฝ่ายความมั่นคง
ซึ่งจะให้การเลือกตั้งเกิดขึ้นได้เนี่ยมันต้องชัวร์ไม่เสียของแน่นอน
ผมคิดว่างั้น โอกาสที่มันจะเลื่อนจากกลางปีหกสองก็มีสิคะแบบนี้

ไอ้หกสองนี่มันก็
ไอ้คนที่มันอยากเลือกตั้งมันก็อึดอัดดิมันก็

เอาที่มันเหมาะควรดีกว่านะ

เพราะว่าอันนี้มันก็เป็นก้าวสำคัญของประเทศเรานะ
ที่จะไปสู่การเมืองเป็นสากล
ถ้าสองส่วนเนี่ยต่างคนต่างคิดแก้แล้วก็เปลี่ยนแปลงเนี่ย
ผมว่าโอกาสที่การเมืองเราจะเดินมีอนาคตที่ดีขึ้นได้ อืม
เพื่อให้ทุกคนรู้สึกว่าแก้แล้วก็เป็นก้าวสำคัญของเรา